คุณผู้ชมค่ะที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเขาไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าคนหายในค่ำคืนวันลอยกระทง
คือจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็คือคุณยายเสนเพชรสี่หมื่นอายุแปดสิบห้าปี
หลายคนก็เป็นห่วงญาติก็เป็นห่วงว่าคุณยายหายไปไหน
เพราะคุณยายปั่นจักรยานออกจากบ้านบอกว่าจะไปแก้บน
จนถึงหลายวันต่อมาค่ะไม่กลับมาบ้าน
ญาติก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
ล่าสุดพบแล้วนะคะพบเป็นศพอยู่ในฝ่ายค่ะ
ฝ่ายข้ามคลองนะคะคุณยายเนี่ยคือไปตรวจดูสภาพ

ช่วงเช้ามาที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ร้อยตำรวจเอกทิติวัฒน์กิติวรานนท์รองสารวัตรสอบสวนสภกะปาง
รับแจ้งบอกว่าไปพบศพนางเสนแล้วนะคะ
ห่างจากจุดที่ศูนย์หายสักประมาณสี่กิโลเมตร
ศพลอยมาติดอยู่ที่กอไผ่กลางแม่น้ำ

ช่วยกันนำศพขึ้นมาไปชนะสูตร
เบื้องต้นไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย
หลังจากชนะสูตรพลิกศพเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็จะมอบศพให้ญาติรับศพกลับไป
เพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ
ส่วนหลานชายผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
หลังจากเมื่อวานนี้ญาติญาติจุดทูปกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สารพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางขอให้พบตัวนางเสนโดยเร็วในที่สุด
กระทั่งช่วงเช้าเขากับญาติอีกคนหนึ่งใช้เรือ
ใช้เรือล่องไปตามลำน้ำในลำคลอง
ตั้งแต่จุดที่ศูนย์หายกว่าสี่กิโลเมตร
ก็เลยไปพบศพนางเสนนอนคว่ำหน้าติดกับเศษกิ่งไม้ในคลอง

ทีนี้เล่าย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกนิดหนึ่งนะคะคือ
เป็นชาวบ้านตะบนเขาโรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะก็คุณยายหายตัวไปตั้งแต่คืนวันลอยกระทง
หลังจากที่ปั่นจักรยานออกจากบ้านเพื่อไปแก้บน
ร่างทรงที่สำนักแห่งหนึ่งในหมู่บ้านแต่ระหว่างทางอะคาดว่าคุณยายเนี่ย
ใช้เส้นทางลัดผ่านสรรฝ่ายน้ำหนองปลิงปรากฏว่าระหว่างจูงรถจักรยาน
ข้ามสรรฝ่ายเนี่ยคุณยายอาจจะถูกกระแสน้ำเนี่ย
พัดค่ะ อาจหรืออาจจะเป็นลมวูบตกลงไปเอง
จนกระทั่งถูกกระแสน้ำพัดหายไปหลังจากนั้นนะคะ
กู้ภัยตำรวจก็ลงพื้นที่ไปช่วยกันยังไม่เจอนะ
จากคืนวันวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมาเจอช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ